ถ้าดูมุมมองของคนไทยด้วยการที่เที่ยวไทย
เขาบอกว่าตอนนี้ถือว่าการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศ

เพราะส่วนใหญ่ก็นิยมขึ้นเหนือกันไปนะคะ

ใกล้เคียงกับไปเที่ยวต่างประเทศเหมือนกัน
แต่ว่าคนไทยก็ยังนิยมเที่ยวในไทยนะ

เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดภาคเหนือ
ที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางไปสัมผัสลมหนาว
โดยนายภูริวัฒน์ลิ้มถาวรรัฐนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศ

ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
ยอดจองโรงแรมที่พักเฉลี่ยร้อยละ
โดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวภาคเหนือ
โซนจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็แม่ห้องศร
เช่นเดียวกับสถานที่ท่องเที่ยวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อย่างน้องคายอุดรธานีนครพนม

ทางนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศบอกว่า
ปีนี้เนี่ยถ้าพูดถึงค่าใช้จ่ายท่องเที่ยวต่างประเทศต่อหัวต่อทริปเนี่ย

เพราะว่าผู้ประกอบการทัวร์ก็แข่งกันลดราคาดึงลูกค้า
บางแห่งเนี่ยค่าทัวร์ใกล้เคียงกับการเที่ยวในประเทศแล้วด้วยซ้ำ
แต่คนไทยยังหันมาเที่ยวในประเทศกันมากขึ้น

สำหรับทริปต่างประเทศที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็ยังเป็นที่ที่ไหนรู้ไหมคะ

สำหรับค่าทัวร์ญี่ปุ่นถ้าเปรียบเทียบ สี่วัน ห้า สี่คืน ห้า วัน
เฉลี่ยต่อหัวอยู่ที่ไม่เกิน สองหมื่นเก้าพัน บาท
เฉลี่ยประมาณ ห้าพันหกร้อย บาทต่อวันนะคะ
ถ้าไปเกาหลี สาม คืน สี่ วัน ค่าใช้จ่ายต่อหัวเฉลี่ยประมาณ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน
ส่วนเวียดนามใกล้ไม่ไกลเหมือนกันก็คือ สาม วัน สอง คืน
ใช้เงินเฉลี่ย เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
หรือประมาณ สามพัน บาทต่อวัน
อันนี้เป็นเขาคิดเฉลี่ยมาให้เนี่ยนะคะ
ก็จะเห็นว่าค่าใช้จ่ายจริงมันไม่แพงแล้วถ้าไปต่างประเทศ
ส่วนถ้าท่องเที่ยวในประเทศต่อหัวเนี่ย
เฉลี่ย สอง คืน สาม วันอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทเหมือนกันนะ
เออก็คือค่าใช้จ่ายแทบจะไม่ต่าง
ใช่ค่ะ ซึ่งนายศรีโรจน์ดวงรัฐผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิคาดการณ์ว่าในปีนี้
จะมีผู้โดยสารที่เดินทางผ่านท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
เฉลี่ยวันละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน คน
ซึ่งเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนร้อยละ ยี่สิบ
ก็จะมีเที่ยวบินให้บริการรวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยสามสิบแปด เที่ยวบิน
เฉลี่ยวันละเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าเที่ยวค่ะ
เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนร้อยละ เจ็ดจุด
ตอนนี้ก็เลยเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างเอาไว้
เพื่อรองรับกับผู้โดยสารที่จะมาใช้บริการเป็นจำนวนมาก
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่จอดรถการจัดคิวรถแท็กซี่
แล้วก็จะเพิ่มเจ้าหน้าที่ในการตรวจตราดูแลด้วยค่ะ
เห็นค่าทัวร์ญี่ปุ่นที่คุณปอเล่าไปไม่เกินสองหมื่นเก้า
สามหมื่นแปดฮะมันเป็นช่วงแบบเทศกาลเทศกาลแต่ก็ยอมเสีย
สิ้นปีนี้เหรอคะ คุณจะหนีดิฉันไป ใช่ครับ ไปอีกแล้ว

เที่ยวกันหน่อยนะครับต่างประเทศก็ได้ในประเทศก็ได้
ก็เป็นการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวในประเทศด้วย